สวัสดีค่ะคุณชนะค่ะ สวัสดีครับคุณสุภัสรา
จะให้คายยังไงล่ะลิ้น แต่ตัดผมมาก็ต้องทักผู้หญิงเราก็ตัดผมมาแล้วต้องทัก
คุณต้องทักแต่ว่าต้องไปทักคำพูดที่ดีนะคะ
ทักแบบว่าเอ้ยเอาไม่เอาดีกว่า
ทักที่มันไม่ดีอย่าทัก เออเอา
เอางี้เอางี้ละกันมาเจอกับเราสองคน
คุณผู้ชมฮะแฟนคลับคุณสุพัสราด้วยส่งไลน์มาหน่อย
ทักทายเรื่องทรงผมของเธอกันหน่อยแล้วกันนะครับ
ตัดมาซะสวยเลยทีเดียวเชียว ขอบคุณค่ะ
แล้วนอกเหนือจากนี้นะครับบอกหน่อยละกัน
พี่น้องเอ้ยพี่น้องแท็กซี่และวินมอเตอร์ไซค์

เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะเขาเริ่มทยอยโอนเงินเยียวยา
จากโควิดสิบเก้าเข้ามาแล้วนะคะเอาไปดูเรื่องนี้กันเลยค่ะ
สำหรับผู้ที่ทำอาชีพขับรถแท็กซี่และวินมอเตอร์ไซค
ที่มีอายุหกสิบห้าปีขึ้นไปและก่อนหน้านี้ลงทะเบียน
รับเงินเยียวยาจากทางภาครัฐเฮกันหรือยัง
เอาใครยังไม่ได้เฮก็รอสักนิดนึงแต่มันจะได้เฮแน่นอนนะคะ
วันนี้เป็นวันแรกที่ทางภาครัฐทยอยโอนเงินให้แล้ว
ตามผู้ที่ได้รับสิทธิ์โดยผู้ที่ได้รับเงินเขาจะแบ่ง
แบ่งเป็นยี่สิบเก้าจังหวัดสีแดงเข้มแต่ทีนี้เขาก็แบ่งเป็นสองกลุ่มเหมือนกัน
ใช่ไหมคุณชนะ ใช่แล้วครับคุณสุภัสราครับ
ผู้ที่จะได้สิทธิ์ต้องอยู่ในเขตสิบสามและสิบหกจังหวัดสีแดงเข้ม
งงแล้วสิเอ๊ะสิบสามเดี๋ยวสิบหกเอางี้ให้ดูแล้วกัน
เริ่มที่ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้มที่ได้รับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่น บาท
ก็ตามจังหวัดที่ขึ้นอยู่นี่นะครับ
ถ่ายรูปเก็บเอาไว้เนาะจะได้ดูเอ๊ะเราอยู่ในจังหวัดนั้นหรือเปล่านะครับ
ส่วนสิบหกจังหวัดสีแดงเข้มเป็นยังไงกันบ้าง
ดูอีกหนึ่งกราฟิกนะครับแล้วก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้
นี่คือสิบหกจังหวัดสีแดงเข้มที่จะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับ

บางคนอาจจะมีข้อสงสัยเอ้าทำไมอะ
ทำไมถึงได้เงินไม่เท่ากันเพราะว่าสิบหกจังหวัดสีแดงเข้มได้ห้าพัน

ทำไมสิบสาม สิบสามจังหวัดก่อนหน้านี้ทำไมได้หมื่นนึง
เอางี้ละกันเพื่อคลายข้อสงสัยคุณโทรไปถามได้หนึ่งห้าแปดสี่นะครับ
โทรไปตามหมายเลขนี้เขาจะตอบตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้ว
ใช่ค่ะรวมถึงใครที่ยังเงินยังไม่เข้าด้วยนะคะ

ครับเรื่องนี้กันบ้างนะครับ
น้องหลายคนรุ่นน้องเราเด็กนิเทศศาสตร์หรือหลายคนที่เขามีความชื่นชอบในเรื่องการเล่าข่าว
ถามมาเยอะเรื่องของโครงการนี้ครับไทยรัฐตามล่าหาคอเล่า
เอาบอกแบบนี้ละกันเริ่มเปิดรับสมัครแล้วนะครับ
และจะรับแบบยาวไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ครับ
ใช่ค่ะส่วนคุณสมบัติ ยี่สิบ ปีขึ้นไปไม่จำกัดเพศไม่ต้องมีประสบการณ์ก็ได้
ขอแค่คุณเล่าข่าวได้คุณเล่าข่าวเลยเป็นคลิปประมาณหนึ่งนาทีค่ะ
โหลดขึ้นยูทูปอัพโหลดขึ้นติ๊กต๊อกแล้วส่งลิงก์นั้นมาให้เราดูนะคะ
ที่คอเล่าไทยรัฐแอดไทยรัฐดอททีวีเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูค่ะ
จะได้เข้าไปถูกนะ แล้วส่งผลงานกันมานะครับยังไงซะ
คุณนะถ้ามีความสามารถจริงแล้วก็รับรองมีโอกาสได้เป็นคอเล่าและร่วมงานกับเรา
ไทยรัฐทีวี คนเล่าตัวจริงอาจเป็นคุณ คุณผู้ชมครับเรื่องต่อไป
ไปดูกันหน่อยฮะเหตุเกิดว่าเอ๊ะทำไมสาวคนนี้ถึงได้ออกอาการโวยวาย
อ่าอ่าอ่า ต้นที่มึงหยิบไปมีแต่ต้นแพงๆมึงก็รู้วันนี้แต่ละต้นที่มึงถามก็เป็นหมื่นกี่ต้นแล้ว
โวยวายโวยวายเกี่ยวอะไรกับต้นไม้นี่แหละ
ช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัดๆได้ คู่กัด สะบัด ข่าว คู่ กัด สะบัด ข่าว อ้าวผมชอบ

ทักทายคุณสุภาษาที่วันนี้ตัดผมมาใหม่

โอ้โหเดี๋ยวจะให้อ่านข่าวแบบจินตลาเดี๋ยวก่อน

ข้อความต่างที่เกี่ยวข้องกับข่าวที่เราเล่าไปก็ส่งกันมาได้

โดยเฉพาะเรื่องของต้นไม้มันมีมากมายหลายเคสนะ
คือเขาฮิตต้นไม้ด่างบ้างช่วงนี้แซงต้นไม้ด่างก็เป็นบอนสี

มันมีเรื่องอยู่ที่ว่าคนคนหนึ่งเข้าไปติดต่อขอซื้อต้นไม้
แต่ลักษณะสุดท้ายไม่ซื้อแต่มือบอลดันไปเด็ดใบเด็ดหน่อออกมาเพื่อไปเพาะพันธุ์ครับ
นั่นแน่ เตรียมมาก่อนห้าแสน ต้นที่มึงหยิบไปมีแต่ต้นแพงๆมึงก็รู้วันนี้แต่ละต้นที่มึงถามก็เป็นหมื่นกี่ต้นแล้วแล้วต้นที่มึงเด็ดไปต้นที่มึงไม่ได้ถามกูอะ อีกกี่แสน คือผมแค่มือบอลแต่ผมไม่ได้ มึงไม่ใช่มือบอล มึงอย่ามามึงตั้งใจ
โอ้โหนี่ไงแม่ค้าเขาเดือดจัดเลยล่ะครับ
เรื่องของเรื่องมีคนคนหนึ่งเขาว่ากันว่าเป็นระดับดรเลยนะ
เห็นไหมเธอพูดถึงเรื่องของแล็บนู่นแล็บนี่
เข้าไปในสวนต้นไม้ของเธอนั่นแหละ
ทำท่าเหมือนจะว่าจะไปติดต่อขอซื้อต้นไม้ที่มีราคาแพงอะนะ
ดูไปดูมาอาศัยจังหวะที่แม่ค้าเผลอไปเด็ดใบไปเด็ดหน่อออกมา

หวังว่าจะเอาไปทำพันธุ์ต่อเพื่อจะเอาไปขายลักษณะแบบนั้น
แม่ค้าเขาเห็นเขารู้ก็เลยโกรธแบบนี้แหละครับ

ทำไมไปขโมยกันแบบนี้นะทีนี้จากการสอบถามนะคะ
นางสาวถิติพรรามรงรามวงอายุยี่สิบสี่ปี
เป็นน้องสาวเจ้าของร้านเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าวันที่เกิดเหตุอะ
คนที่เข้ามาเป็นผู้ชายนะแต่งตัวดีเลย
ทำทีทำท่ามาเป็นสอบถามเรื่องต้นบอนสีกับพี่สาว ครับ
ลักษณะทำแบบนี้เบี่ยงเบนความสนใจแล้วก็ให้เพื่อนอีกคนที่มาด้วยกัน
แอบไปเด็ดยอดบอนสีไป เนี่ยสุภาษาภาพจากกล้องวงจรปิด
จับไว้ได้จังหวะที่แอบไปเด็ดนี่แหละครับ ใช่ซึ่งหลังจากที่สองคนออกจากร้านไป
พี่สาวไงเขาเลี้ยงก็ฟูมฟักมาอย่างดีอืม
สังเกตเห็นว่ายอดบอนสีมันถูกเด็ดไปก็เลยไปดูกล้องวงจรปิด
เจอเลยค่ะลูกค้าสองคนที่เป็นผู้ชายที่มาเมื่อกี้
มาเด็ดเอาไปพี่สาวโทรเลยค่ะ
ติดต่อไปที่เบอร์มือถือที่เขาให้ไว้ปิดเครื่อง
ทำยังไงล่ะเอาภาพจากกล้องวงจรปิดไปโพสต์เลย

กลายเป็นว่าติดต่อได้เฉยเลย
ทีนี้เขาติดต่อกลับมาแล้วบอกว่าเอางี้ละกัน
เดี๋ยวจะนำเงินมาจ่ายให้เป็นค่าเสียหาย
แล้วก็ขอร้องด้วยนะไม่ให้ดำเนินคดีไม่ให้แจ้งความนั่นแหละ
โดยตัวพี่สาวผู้เสียหายนะเขาบอกว่าโอ้แบบนี้ต้องคิดค่าเสียหาย
เพราะต้นไม้มันแพงนี่คิดค่าเสียหายไปสามแสนกว่าบาทเกือบสี่แสน
แล้วบอกว่ามันเป็นค่าต้นไม้ที่เสียหายไป
แล้วก็ตอนนี้เขาบอกว่าไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานเป็นที่เรียบร้อยฮะ
ทีนี้ในช่วงของการพูดคุยกันนะ
พี่สาวเขาก็คุยนะเขาก็คุยกับคนร้าย
เขาตอบว่าโอ๊ยเพิ่งหัดเล่นบอลสีกับไม้ดาง
แต่ไม่มีเงินจะไปซื้อพันไม้

ก็เลยตระเวนดูตามร้านขายต้นไม้ต่างๆมาเจอร้านนี้แหละมีบอนสีตามที่ต้อง
การก็เลยไม่ได้ซื้อก็เลยเด็ด เด็ดไปอย่างนี้ก็ถือว่าขโมยนะ
เพราะมันเป็นทรัพย์สินของเขาอะนะครับ อ่า ใช่ค่ะ
เนี่ยฮะมันมีมากมายหลายเคสหลายกรณีจริงกับต้นไม้ที่มีราคาแพงในยุคนี้
ก่อนหน้านี้ก็เห็นบางคนก็เอาไปวางบอนสีเขาเชื่อว่าเป็นเรื่องของมงคลนะ

นั่นแหละครับ ต้องระวัง จริงๆนะเอาใครมีบอนสีระมัดระวัง นะคะ
พูดถึงเรื่องของสัตว์เลี้ยงกันหน่อยคุณธาตุแมว อ่า
เมียวดิฉันธาตุหมาแต่คนนี้ธาตุอะไรไปดูค่ะ
ไม่ยอมออก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อย่างนี้เนี่ยเขาไม่เรียกว่าตุ๊กแก่แล้ว

ตุ๊กแก่

คุณขาหน้าตามันไม่น่ารักอะเอาจริง

นอนก็ยึกยักยึกยักโอ้ยตาย

เขาค่อยคลานออกมาจากซองตู้

เขาก็เอาหนอนเสียบไม้มาล่อ

มันยังตัวเล็กไต่อยู่ที่กำแพงบ้าน
จากนั้นเห็นมันก็เลยให้อาหารมาตลอดระยะเวลาหนึ่งปีครึ่ง

จนตอนนี้โอ้โหอวบอ้วนเชียว
เบลอเลยดูสิดูสิโอ้โหคือ
ของเรื่องเจ้าตุ๊กแก่ตัวนี้บอกว่าชอบมากเลยเขา

และหนอนนกก็เลยเอาหนอนมาให้กินเห็นไหมเนี่ยดูดิ
มันชอบแล้วมันพูดว่าไง ดอนดอนดอนเตียกตะตะกับดอนดอนดอนดอนดอนตะกะบางบางทีเอาเป็นเนื้อไก่นะอ่าว่า แก่แก่ไก่แก่แก่ ไม่ใช่ แต่เอาหน้าไปใกล้ๆแบบนี้ระวังนะ มันงับหน้าได้นะ ทำไมอะ

จะเลี้ยงอะไรก็ดูแลดีแล้วกันเพราะอย่างตุ๊กแกเนี่ยมันก็ค่ะ
ไม่ได้เชื่องแบบนี้ทุกตัวบางตัวแล้วก็กระโจนใส่มีมาแล้วมี
แล้วมันงับทีมันเจ็บเจ็บตัวมันใหญ่ เอ้าระมัดระวังนะคะ
ส่วนเรื่องของความเมตตาให้อาหารมันก็เรามองเป็นเรื่องดีแล้วกัน
เมตตากันนะสัตว์โลก เอาทีนี้ค่ะคุณผู้ชม
พาคุณผู้ชมไปดูผู้ชายคนนี้เขาขี่จักรยานคันหนึ่งไป
แต่ขากลับขี่คันหนึ่งกลับเอ้าทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ

โอ๊ย คุณ เอาขามาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
มาให้ดูอานนะขามาอานสีน้ำเงินนะคะ
เดี๋ยวพี่เขาจะออกไปอ่านสีน้ำเงินเห็นไหม

เอาอีกอันหนึ่งเอาดูได้อีกคันไป
แต่จริงตอนที่มาเอาจักรยานคันนี้

มันมันตั้งใจเปลี่ยนหรือว่าเขาแบบว่า สับสนอะไรอย่างนี้นะ
คือคนในคนในโลกโซเชียลเขาก็บอกนะว่าคันที่เอาไปเก่ากว่าของพี่อีก

ยังไงล่ะพี่
สรุปสุดท้ายต้องเอามาคืนนะถ้าไม่ได้ตั้งใจจะเอาไปจริง

หาว่าเออเอามอเตอร์ไซค์ไม่ใช่เอาจักรยานมาเทิร์น
เอาไปเทิร์นที่ร้านค่ะไม่ได้เทิร์นที่หน้าร้านสะดวกซื้อเนอะ
คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้กันหน่อยคนที่เขารักสัตว์มากเป็นอย่างนี้จริง

เรื่องของเรื่องครับที่จังหวัดฉะเชิงเซามีพ่อหนุ่มคนหนึ่งครับ
เขาพลาดท่าเขาอุ้มไก่มาแล้วก็กำลังนั่งรถซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์มา

ทีนี้พลาดท่าไก่ตกไปตรงถนนแล้วโดนรถข้างหลังเหยียบเสียชีวิตโอ้ยดูสิครับว่าเขารู้สึกเสียใจขนาดไหนครับ ค่ะ

รถชน แล้วพี่ไปเอาไก่จากไหนมา เอามาจากบ้านผมเอามาจากสุ
เขารักของเขาคุณสุภาษารา

เขาพลาดเองไก่มันดิ้นพอดี
ตกจากรถมอเตอร์ไซค์สุดท้ายโดนเหยียบเข้าไปตายเลยครับ
เนี่ยฮะนี่คือนายสุพัฒน์ชินรำอายุยี่สิบสี่ปี
นอนร้องไห้แบบนั้นแล้วก็กอดร่างกายอยู่ริมถนนนะฮะ
ถนนตรงนี้คือถนนเทพรัฐบางนาตราดอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเซา
ไก่มันโดนรถชนตาย คือรถมอเตอร์ไซค์ที่มาด้านหลังไม่ทันเห็น
ไก่มันตกลงไปอะก็โดนเหยียบไปแบบเนี้ย โอ้โห นายสุพัฒน์เล่าทั้งน้ำตาเลยนะครับ สงสาร
ไก่ตัวนี้เขารักมาก มีชื่อด้วยนะ ชื่อเจ้าองค์บาก ที่มาที่ไปคือมีหลวงพ่อที่จังหวัดสุรินทร์ ชื่อว่าอะไรคะ
เมตตาให้มาเลี้ยงแกก็เลี้ยงเหมือนลูกเลยอยู่ด้วยกันไปไหนก็ไปด้วยกันตลอด
อย่างที่เล่าไปนะก่อนเกิดเหตุก็ พาองค์บากเนี่ยกลับจากแคมป์คนงาน
จะกลับบ้านพักอยู่แล้วระหว่างทางนี่แหละองค์บากกระโดดหลุดมือลงไปกลางถนน
ทีนี้รถมาด้านหลังพอดีค่ะเหยียบซ้ำเลย
นั่นไงเราเจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะต้องเกลี้ยกล่อมอยู่พักใหญ่
นายสุพัฒน์เนี่ยก็อยู่อย่างนี้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเสียอกเสียใจ
อะสักพักได้สติกลับมาได้พอคุยกันรู้เรื่องกู้ภัยก็พาไปเลยพาไปเลย
เพื่อเป็นการเยียวยาหัวใจในเบื้องต้น พาไปฟาร์มไก่ชนในพื้นที่ก่อน
ไปขอลูกไก่ชนตัวใหม่มาให้นายสุพัฒน์โอ้ยก็รู้สึกพอใจขึ้นระดับหนึ่ง
แต่ยังไงซะก็ยังรักตัวนี้อยู่อุ้มร่างของเจ้าองค์บากขึ้นรถกระบะไปแบบนี้
นี่ที่ต้องหิ้วนี่คือนายสุพัฒน์เจ้าของนะ
ไม่มีแม้แต่แรงจะเดินนะครับ เอ้าทีนี้นะคะหลังจากที่เหตุการณ์นี้ผ่านไป
ทีมข่าวของเราไปหานายสุพัฒน์ไปหาที่แคมป์คนงานค่ะ ครับ
นายสุพัฒน์นี่พาไปดูหลุมฝังองค์บากด้วยนะ
แต่ตัวเขาเองก็ยังเห็นไหมคะหน้ายังหงอยอยู่เลยตาบวม
แต่เขาก็บอกนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาช่วยเหลือวันนั้น
และบอกว่าตัวเองเนี่ยก็แค่อยากจะเลี้ยงไก่ชนตัวสองตัว
เพราะไม่มีครอบครัวก็อยากดูแลเจ้าไก่พวกนี้ให้เหมือนลูก
คือเขาผูกพันจริงนะเขาบอกว่าปกติเขาจะขังเอาไว้อยู่ในสุ่มนั่นแหละ
ช่วงเวลาไปทำงานก็ไม่ได้ไปไหนหรอกแต่อย่างนี้เวลาไปข้างนอกไปไกลเนี่ย
เขาจะพาไปด้วยเพราะเขารักมันนี่แล้วเขาผูกพันมันจริง
คือตอนแรกเขามีอยู่สองตัวไก่ตัวหนึ่งชื่อแจ้แจ้ตัวเนี้ยมันตาย
เพราะว่าถูกสุนัขแถวนั้นกัด
ก็เลยเหลือแต่องค์บากตัวเดียว

โอ้โหทำใจยากจริงนะครับ

เอาไปด้วยตลอดไม่เคยเอาไปตี

ตีอยู่คนเดียวพับอยู่คนเดียว
เขากลัวมันเจ็บนะคะมีคนมาขอซื้อเป็นหมื่นไม่ให้ค่ะ
เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้ทำไมถึงมีคนมาขอซื้อเพราะมันเป็นพันธุ์พม่าเหลืองเทา
เอาจริงเขาบอกมันดื้อนะแต่ที่เขารักมันมากเพราะ เรียกมาองค์บากองค์บากมา
หาเหมือนสุนัขเลยเอาฟังเสียงเขาค่ะ ถ้าเราไปทำงานอะเราจะขังไว้ ผมไปทำงานผมขังไว้แล้วเอาก้อนหิน ทับอีกที คือหมามันมากัด
นั่นไอ้ตัว แรกของผมผมเอามาสองตัว เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้ว ตัวนี้เป็นตัวที่สุดยอดเลยผมรัก รักเหมือนลูกเลยเนี่ย
เอางี้ละกันสุภาษาราคุณผู้ชมครับเพื่อเป็นการเยียวยาหัวใจในเบื้องต้น
ทางด้านนายธนากรสอนศรีผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดตำบลเขาดินอำเภอบางปะกง
เขาเนี่ยขับรถไปยังฟาร์มที่ชื่อว่า
โกเซ็มฟาร์มมังกรแดนใต้
ซึ่งตั้งอยู่ในเขตอำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคิริขัน
ขับไปประจวบอะไปเอาลูกไก่ชนสายพันธุ์ไทยพม่า
เอามาให้นายสุพัฒน์เอาไปเลี้ยง

โอ้โหนายสุพัฒน์เห็นแบบนั้นดีใจมาก
จิตใจเริ่มดีขึ้นแล้วเป็นการเยียวยาหัวใจได้ลูกไก่ตัวใหม่

ค่ะแต่ ยังไง เขาก็ยังคิดถึงนะมีตัวเดียวเลย
มันก็ยังทดแทนตัวเก่าไม่ได้หรอก

มันก็มีความสนพอกับลูกหมานั่นแหละใช่ไหม น่ารักดีนะ
หมูนะต่อให้เป็นหมูแคระ
นะเลี้ยงไปเลี้ยงมามันไม่

เห็นอะก็รักมันก็ให้มันกินเยอะมันก็อ้วน
โอ้โหเอาก็ว่ากันไปนะเปลี่ยนอารมณ์นะครับมาดูกันที่เรื่องความน่ารักของน้องหนูกันบ้างติดตามกันเลยในช่วงของ

คุณพ่อคุณแม่อยากให้ลูกเนี่ยทานผลไม้

สดขนาดไหนที่คุณแม่คุณพ่อคุณแม่ชอบเนี่ย

ลูก ลูก ลูก ลูกกลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว ไม่ใช่

แหมเป็นแดงม่วงไม่ได้แดงเลือด

แก้วมังกร สายพันธุ์สีม่วง
แล้วโอ้โหนี่กลัวไม่สดใช่ไหมลูก

แม่ตามหาหลักฐานเนี่ยลูกนี้หายไปแล้วลูกนึงนู่น

ถ้าเห็นตอนแรกก็ไม่รู้หรอกนะว่าเป็นฝีมือของน้องเขา
อาจจะเป็นแบบสัตว์ที่ชอบกินผลไม้

พอได้เห็นเท่านั้นแหละรู้เลย
ตัวการไม่ใช่ใครที่ไหน

คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้กันบ้าง
พี่ชายที่แสนดีมีแต่ความรู้สึกที่ว่าอยากจะให้

อย่ากัดตัวเองกัดพี่ได้คนเดียวกัดพี่ได้คนเดียว นี่

พี่ชายดูแลน้องสาว

ไห้ ทำไงต่อเอานิ้วเอาจะกัดนิ้วตัวเอง

อยากกัดเหรอกัดแขนพี่สิ

งำงำกินเลย

คุณก็มีน้องสาวคุณเคยให้น้องกัดบ้างไหมแบบนี้

จริงเหรอ เฮ้ยสมัยเด็กเล่นกันสนุกเลย
ไม่ได้กัดดีหรอกกัดเพราะผมไปแกล้งนี่แหละ

ค่ะเอาดูความน่ารักต่อไปนะคะ
ปกติเราเอาเด็กเต้นมาให้ดูเยอะแล้ว
แต่น้องคนนี้ขวบกับอีกเจ็ดเดือน
และลีลาโอ้โหสุดยอดค่ะ
ปกติเด็กเขาเต้นเนี่ยมือเขาจะออกแค่นี้นะ

แต่เนี่ยดูเอวนะให้ดูเอวนะมีแบบมีหมุนด้วยอะ โอ้โหได้โค้ชดี
ในโค้ชดีโค้ชอยู่ด้านหลัง นี่ไงอยู่ข้างหลังแล้วโยกให้ดูด้วย
โอ้โหร้ายจริงร้ายจริง ร้ายจริงหนึ่งขวบกับอีกเจ็ดเดือนเท่านั้นชื่อว่า
วรพัฒน์น่าจะเป็นติ๊กต๊อกคุณพ่อแหละ
น่ารักมาก นะน่ารักมากน่ารักแบบนี้ขออนุญาตนะคุณพ่อนะ
ผมก็เลยต้องเอาออกมาให้คนทั้งประเทศได้ดูกัน
ได้ดูความน่ารักของน้องอัญญา ถูกต้องครับ
คุณผู้ชมเรื่องต่อไปว่ากันว่าสามีคนนี้ต้องทำแบบนี้
ลากออกมาลากออกมาเอ๊ะว่าแต่เขาลากอะไรออกมา ลากอะไร

ตามต่อกันแบบชัดๆได้คู่กัดสะบัดข่าว อ่านวันแห่งความหวังมาเมื่อวาน หลายคนก็อะไม่ได้ไปต่อ ทั้งสมหวังและผิดหวัง บางคนอาจจะได้
ไปต่อในงวดต่อไปเอาไปดูกันหน่อยแล้วกันวิธีการที่จะเยียวยาแล้วก็ดูกันหน่อยซิว่าคนที่เขาไม่ได้ไปต่อเขาต้องไปยังไง
ฮะ ค่ะ อ่าเป็นยังไงเมียอะงวดเนี่ย ตายอย่างสงบศพสีชมพูเลยเจงวด แล้วว่าอย่าลงทุนนะ เนี่ย เก่งหลายบอกว่าอยาอยา คุยน้ำกับบอลเรื่อง อุ้ยอะไรอะ อะไรกองอยู่ที่ช่วงท้องอะ กองลอตเตอรี่อะเจ
โอ้โหเยอะมากเลยอะ โอ้โหนี่ดูสิครับเต็มไปหมดเลยลงทุนไปเยอะ
เออก็เตือนแล้วยังไงนะ เอ่อการลงทุนมีความเสี่ยง ใช่ไหม
ควรต้องระมัดระวังและใช้วิจารณญาณใช้ ทุกอย่างอะค่ะ อ่าเป็นยังไง เนี่ย งวดเนี่ย
ลงทุนนะคะ สุดท้ายก็อย่างที่เขาบอกอะตายอย่างสงบศพสีชมพู

แสดงว่าคุณไม่ได้ไปต่อ
ใช่แต่ยังไงซะงวดต่อไปรออยู่แล้วกัน
ฟื้นมาฟื้นมาสู้ต่อแล้วกัน
ฟื้นมาแล้วก็ฝันซะดีด้วยนะคะ

เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการ
ขอบคุณจริงนะครับที่ติดตามจนถึงช่วง
ไปถึงทุกข้อความที่ส่งมาในวันนี้ด้วย ลากันไปนะครับด้วยความน่ารักของแมวน้ำกับลีลาการกระดึบกระดึบ สุดพริ้ว ใช่ค่ะ อุ๊ยโอ้
รายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่แล้วต้องลาไปแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ